คุณผู้ชมคะรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์ค่ะ
รองประหลัดสวัสดีค่ะ รองประหลัดสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะรองรองประหลัดคะคือวันนี้ที่มีการประชุมชุดเฉพาะกิจกัน
ก่อนที่จะไปถึงชุดใหญ่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยนะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในทางปฏิบัติบ้างคะ
ก็คืออย่างนี้ครับพอเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากซูดานนะกรณีซูดานเนี่ยนะครับ
ก็คุยกันว่าคือคือทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องคณะใหญ่ตัดสินนะครับ
แต่ว่าในวันนี้เนี่ยที่เราทำเฉพาะหน้าคือว่า เนื่องจากคนที่ได้รับข้อยกเว้น
อย่างกรณีของทูตหรือนักการทูตหรือครอบครัวเนี่ย
เราอยากเราอยากให้เราอยากให้ไปพักที่ พูดง่ายๆว่าในในรั้วรอบขอบชิดของตัวสถานทูตเองนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็คงต้องยอมรับว่าในในบางสถานทูตเนี่ย
เขาไม่ได้มีบริเวณกว้างใหญ่อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีเรื่องคอนโด
มีอะไรที่เขาเป็นที่พักอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เดิมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับตรงๆว่าไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้นะครับ ค่ะ
ก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าตอนนี้
ถ้าอยู่ในสถานที่พักที่เป็นสถานที่พักของตัวคือหมายว่าอยู่ในสถานทูตที่มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดเนี่ย
ก็ขอความกรุณา seriously ที่จะกักตัวอยู่ในพื้นที่นั้นห้ามออกไปไหน สิบสี่ วันนะ
อันนี้นี่คือก็ได้ได้ทางกระทรวงต่างประเทศก็จะได้ไปย้ำเตือนให้ให้ให้ สถานทูตต่างๆเนี่ยได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ
อันนี้เราให้อยู่ฟรีนะฮะรัฐจ่ายให้หมดนะครับค่าตรวจค่าอะไรพวกนี้รวมทั้งกินอยู่นะครับ
ส่วนคนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยที่จะต้องไปอยู่ที่ที่มีสตังค์แล้วก็ไม่อยากอยู่อันนี้บอกไม่รู้พอไม่ดีพออะไรก็แล้วแต่นะ
แล้วก็ให้ให้อนุญาตไปอยู่

พูดง่ายว่าบอกว่าถ้าถ้า
ถ้าไม่มีสถานที่รู้รอบขอบชิดในสถานทูตเนี่ย

ก็จะจะได้สบายใจปลอดภัยทุกอย่าง

ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่า เชิญค่ะ
เราได้ตรวจเชื้อตั้งแต่ลงเครื่องบินมาแล้ว
แต่ว่าจริงก็อาจจะต้องมีการตรวจรอบที่สองที่สามอะไรกันต่อไปเนาะ
เพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่ามันมีวินโดพิเลียส
นะครับนะมันการตรวจ ตั้งแต่ต้นทางมา

รายนี้ก็เคยตรวจแต่ต้นทางแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้บอกว่า
จริงบางรายเนี่ยเรากว่าจะพบอาจจะเป็นห้าวันหกวันหลังจากรับ เชื้อก็ได้ ค่ะ

ไม่ได้ ไปโรงแรมทั่วๆไปหรืออะไรอย่างนี้หรือไม่ได้ไปคอนโดอื่นนะครับ ค่ะ
ซึ่งซึ่ง หมายรวม เพียงแต่ว่าขออนุญาตครับ
ครับ เชิญครับ ก็ เชิญเชิญ ท่านเชิญท่านรองค่ะเชิญค่ะ
แต่ขออนุญาตไม่ไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่า ต้องเรียน อ๋อได้ค่ะ
ต้องต้องเรียนคุณจอมขวัญว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เราต้องเข้าใจว่าคนที่มากักเนี่ย

ตอนที่เราพยายามจะหาสถานที่ให้คนไทยอยู่เนี่ย
บางโรงแรมเขาก็ไม่กล้าเลยนะ

กลัวเดี๋ยวชุมชนจะมาประท้วงมาอะไรกัน
อันนี้มันต้องเป็นการทำความเข้าใจให้พี่น้องคนไทยทราบ
ว่าจริงแล้วมันมีความเสี่ยงต่ำมาก
นะครับในการที่เพราะเรามีระบบดูแลไม่ให้เขาออกมาเดินเพ่นพลาดอะไรพวกนี้
ค่ะเรียนขอคำถามสุดท้ายค่ะท่านรอง
คือวิธีปฏิบัติแบบนี้เนี่ยจะบังคับใช้เฉพาะกลุ่มนักการทูต
หรือจะหมายถึงทุกกลุ่มเลยที่อยู่ในประกาศเดียวกัน

เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยก็พูดง่ายว่าท่านถ้าไม่มี
หมายความเป็นที่ที่ควารันทีนแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่เฉพาะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น สถานที่เฉพาะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนก็คือ
ไม่ควรจะเป็นสถานที่ที่แบบเจ้าตัวเลือกเอาเองนะครับ
แล้วก็ไม่ได้รับการประเมินไม่ได้รับการ ดูแลระบบ

แม้กระทั่งตัวเศษคอลันทีเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
เดิมเนี่ยเคยจะประหยัดค่าใช้จ่ายนะจะนอนห้องกับสองคนอะไรอย่างนี้
เรายังไม่ยอมเลยเพราะว่าวันหลังเนี่ยเรารู้ว่า
เฮ้ยขืนนอนห้องสองคนเนี่ยอีกคนไม่ติดอีกคนติด
เดี๋ยวทานทำให้อีกคนติดไปด้วยก็จะเป็นประเด็นเป็นปัญหานะครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเรารอการประชุมอีกครั้งหนึ่ง
น่าจะเสร็จหมดจดกว่านี้ก็คือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะรองปลัด

เพาะหน้าขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะ
ไม่ให้มันรั่วออกไปหรือปนเปื้อนออกไป
กรณีระยองกับกรณีนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญ

แล้วก็วางมาตรการในการแก้ไขกันต่อไปครับ
เข้าใจค่ะยังไงขอบคุณท่านรองประหลัดตอนนี้ก่อนนะคะ